แจ๊กกะลีนเธอไปสัญญาอะไรกับใครไว้

ทัศนะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่า เดินสายเดินสาย

นี้บอกเลยว่าขวัญใจดิฉันเจอกี่ทีก็มีแต่ความเอ็นดูให้
เมื่อวานนี้น้องการค่ะเดินทางไปแก้บนให้กับย่านาคที่วัดมหาบุตรค่ะ
หนุ่มการเนี่ยได้อัดคลิประหว่างเดินทางไปแก้บนว่า
ได้บนบานขอพรจากย่านาคเอาไว้
ว่าในปีนี้นะถ้าได้มีผลงานละคร
ซึ่งหลังจากเอ่ยปากขอไปนะคะก็สมหวังดั่งใจเลย
มีงานละครคุณผู้ชมค่ะกำลังจะมีถึงสองเรื่องด้วยกันนะ
วันนี้ค่ะก็เลยต้องรีบเดินทางมาแก้บน
ด้วยการถวายชุดไทยสีแดงจำนวนหนึ่งชุดไปเลยคุณผู้ชม
แหมสีสันมันช่างสดใสจริงนะ

ถวายผลไม้ด้วยแล้วก็ขนมหวานด้วยค่ะ
เจ้าตัวเนี่ยยังได้บอกกับบันเทิงไทยรัฐอีกด้วยนะคะ
ว่ารู้สึกดีใจเหลือเกินแล้วก็ตื่นเต้นนะ
ที่จะได้มอบความสุขให้แฟนคลับผ่านผลงานละครค่ะ
แต่จะทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ
สมกับที่ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ในวงการ
ที่แบบหยิบยื่นให้น้องแบบนี้โอ๊ยน่าเอ็นดู
แล้วก็เมื่อไปหาย่านาคแล้วค่ะก็มีเรื่องที่หนุ่มการเนี่ย
จะไม่รับหน้าที่ขอโชคขอลาบมาฝากแฟนได้อย่างไร
เขาก็ต้องมีการล้วงไข่กันขึ้นมาคุณผู้ชมค่ะ
จากหายนำโชคและได้เลขอะไรไปดูจากคลิปค่ะ

สองหนึ่งสาม หนึ่งสองสาม ถูกต้องพี่แจ๊ค นะ
มันก็สลับสลับกันได้ ลายอย่างเงี้ย ไม่ ได้นะ
พูดตรงเจ็ดแปดเก้ายังออกได้เลยอะ

หนึ่ง สอง สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง โอ้ย เยอะไปไหม
ก็มีลุ้นเหมือนกันนะคะน้องกายเขาถนัดนะ
ล้วงหายล้วงไข่นำโชคเนี่ยแหมนะคะหวังว่าจะหมั่นหมานะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า